เรื่องของโควิดแน่นอนว่าทับหน้าบุคลากรทางการแพทย์
คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขต่างนะคะ
ถือว่าเป็นกลุ่มที่ต้องเสี่ยง
เพราะฉะนั้นนอกจากกำลังใจแล้ว
เรื่องของของคลังก็ต้องมาแล้วค่ะนะคะ
มีศิลปินท่านหนึ่งค่ะส่งกำลังใจในเชิงสัญลักษณ์
นั่นก็คือรูปปั้นพระพิคเนตเหยียบโรคโควิด
หลายคนสนใจว่าเอ๊ะแฝงคติธรรมยังไง

เราจะเห็นตั้งแต่ที่ประเทศจีนที่ผมว่าประเมินว่า
พอเข้ามาประเทศไทยปุ๊บเราเริ่มมีปัญหา
เราเริ่มมีการล็อกอะไรต่างเนี่ยแรงกดดันต่างตกอยู่ที่หมอ

นอกจากว่าเราซื้อเจลแอลกอฮอล์ไปฝาก
ผมจึงสร้างรูปทรงนี้ขึ้นมา

รูปปั้นพระพิคเนตเหยียบโควิดสิบเก้า
เทพผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรคและความทุกข์ยากทั้งปวง
ถูกรังสรรค์ขึ้นมาจากฝีมือของอาจารย์กิติพงศ์สุริยะทองชื่น
ศิลปินชื่อดังประติมากรอิสระจากจังหวัดเชียงใหม่
ที่ส่งมาให้กำลังใจคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์
นักรบหน้าด่านที่ต้องสู้กับโควิด สิบเก้า
ทุกองค์ประกอบบนรูปปั้นแปลกแตกต่างแต่แฝงไป
ความหมายด้านคติธรรมและเปี่ยมด้วยกำลังใจ
เป็นพุทธรูปในท่าในนั่งประทับนั่งขัดสมาธิ ปางสมาธิ
นะครับก็คือว่าคนที่รักษาโรคโควิดเนี่ย
จะต้องใช้ความคิดใช้สติปัญญาใช้ความสามารถคุณธรรมจริยธรรมมากมาย
นะครับ เพื่อ ควบคุมเจ้าโควิดให้ได้ ส่วนที่สองสัญลักษณ์ต่อมาคือนกยูงนะครับ
ที่อยู่ตรง หน้ามงกุฎ นกยุงจะแทนความหมายของความรักความสุขภาพดี
ความมั่งคั่งสมบูรณ์ แล้วก็ความจงรักภักดีนะครับ
ส่วนที่สามก็คือขวานนะครับ ขวานก็จะเป็นลักษณะของการแก้ปัญหานะครับ
ใช้ความคมคมความคิดคมปัญญาคมการศึกษาคมความรู้แล้วก็ตัดสินใจโชะด้วยความเด็ดขาด
ส่วนล่างสุดคือลูกโลกเหยียบโควิด
ที่มีแผนที่ประเทศต่าง
สื่อถึงสถานการณ์โควิดที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก
มีรูปหัวใจประดับติดอยู่ทุกประเทศ
คือการส่งกำลังใจไปยังทุกคน
ให้มีพลังฝ่าวิกฤตโรคระบาดนี้
งานชิ้นนี้เนี่ยออกแบบมาเป็นเฉพาะ
สำหรับการให้กำลังใจ บุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็เพื่อให้กับคนไทยแล้วก็ทุกคนทั่วโลก

พระพิคเนตเหยียบโควิดสิบเก้าจมธรณี
ศิลปะแฝงคติธรรมและอัดแน่นด้วยกำลังใจสิบเก้าองค์
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
โดยหมอยงผู้วรวรรณได้โพสต์
ตอบกลับด้วยจิตทราบซึ้งต่อความปรารถนาดี
ที่มอบให้แด่บุคลากรทางการแพทย์
นี่คือหนึ่งกำลังใจจากคนไทย
เพื่อส่งไปยังนักรบด่านหน้า

ที่กัดกร่อนทุกประเทศทั่วโลกในขณะนี้
และเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน